ตอนนี้นะครับสายการบินนกแอร์ยังคงทยอยโอน
ย้ายผู้โดยสารไปใช้บริการสายการบินอื่นอย่างต่อเนื่อง
บรรเทาปัญหาแล้วก็แก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าชั่วคราวณขณะนี้
นอกจากนี้ครับมีรายงานข้อมูลในเว็บไซต์บริษัทท่าอากาศยานไทยนะครับ
พบว่ามีเที่ยวบินของนกแอร์ถูกยกเลิกสูงสุดถึง หกสิบเอ็ด เที่ยวบิน
ตัวเลขดังกล่าวนั้นตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ตรงกับตัวเลขที่นกแอร์แจ้งไว้กับสำนักงานการบินพลเรือนครับ
ข้อมูลแสดงเที่ยวบินที่สนามบินดอนเมืองวันนี้นะครับ
เว็บไซต์ของบริษัทท่ากาศยานไทยพบว่า
สายการบินนกแอร์ยกเลิกเที่ยวบินรวม หกสิบเอ็ด เที่ยวบิน
เป็นเที่ยวบินขาออกจากสนามบินดอนเมือง สามสิบสี่ เที่ยวบิน เที่ยวบินขาเข้า ยี่สิบเจ็ด เที่ยวบิน
ไทยรัฐทีวีก็สอบถามไปยังสายการบินนกแอร์
ชี้แจงว่าการยกเลิกเที่ยวบินเป็นไปตามแผนการปรับเที่ยวบินให้เหมาะสม
ตามจำนวนของผู้โดยสารเพื่อปรับโครงสร้างตารางการบินของนักบิน
และเมื่อแก้ไขปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ
สายการบินก็จะกลับมาให้บริการตามตารางบินปกติ
หรือใกล้ปกติตามความเหมาะสมมากที่สุด
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าได้ทำหนังสือแจ้งต่อสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย
และบริษัทท่าอากาศยานไทยให้รับทราบล่วงหน้าแล้ว
การปรับเที่ยวบินก็จะมีต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบ มีนาคมนี้
และทยอยทำหนังสือแจ้งผู้โดยสารล่วงหน้า
ตามระเบียบของสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทย

ขณะที่นายจุฬาสุขมานพรักษาการผู้อำนวยการกปทนั้นเปิดเผยว่า
ข้อมูลที่ได้รับแจ้งล่าสุดจากนกแอร์คือจะขอโอนย้ายผู้โดยสารไปใช้เที่ยวบินแบบเช่าเหมาลำของสายการบินอื่น
จำนวน สิบสี่ เที่ยวบินต่อวัน เรื่อยไปจนถึง ยี่สิบหก มีนาคม
เพราะอยู่ระหว่างแก้ไขปัญหาเรื่องนักบินไม่เพียงพอ
ซึ่งประเมินว่านกแอร์มีต้นทุนเพิ่มขึ้นจากการเช่าเครื่องบินแบบเช่าเหมาลำมาให้ผู้บริการโดยสารอย่างแน่นอนนะครับ
ขณะเดียวกันนกแอร์ก็ยังส่งหนังสือลงชื่อนายพาทีสารสินประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
เพื่อชี้แจงและขออภัยลูกค้าที่ใช้บริการของสายการบิน
เนื้อหาสำคัญระบุว่านกแอร์อยู่ระหว่างการแก้ไขปัญหายกเลิกเที่ยวบินต่อเนื่องจากวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์
ยืนยันครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกำลังได้รับการแก้ไขและขอให้ผู้โดยสารมั่นใจว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ขึ้นอีก
ซึ่งเรื่องนี้ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ